อีกปัญหาหนึ่งครับไปทางภาคเหนือคุณผู้ชมครับสถานการณ์ไฟไหม้ป่านะครับ
ทางด้านของนายอำเภอลับแลประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับมือ
กับปัญหานี้นะครับติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสด
มาจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ

นายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเรียกประชุม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนในการดับไฟที่เกิด
ขึ้นบนยอดดอยตำบลแม่ภูลอำเภอลับแลจังหวัดอุ
ตรดิตถ์ โดยเหตุการณ์ล่าสุดนะครับไฟได้ลุกลามไปแล้ว
สำหรับพื้นที่การเกษตรและก็พื้นที่ป่านะครับไปทั้ง
สิ้น หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับ
นายทาตรีบุญนาคนายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกันและ
บรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้นำท้องถิ่นที่ศูนย์
เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านห้วย
ใต้หมู่ที่แปดตำบลแม่ภูลอำเภอลับแลเพื่อประชุมวาง
แผนแนวทางแก้ไขและการดับไฟป่าที่เกิดขึ้นหลังจาก
ไฟป่าได้ลุกลามกินพื้นที่ป่าและพื้นที่การ
เกษตรของชาวบ้านไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ โดยมีการ
วางแนวทางไว้ทั้งหมดสามแนวทางคือขยายแนวกันไฟ
จากเดิมสามเมตรเป็นเจ็ดถึงแปดเมตรขอกำลัง
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกตรวจแนวกันไฟที่ชาวบ้านทำไว้
หากมีความเสี่ยงที่ไฟจะลุกลามหรือแนวกันไฟแคบ
เกินไปก็จะมีการขยายเพิ่มเติมและใช้น้ำฉีดพ่นด้าน
ข้างแนวกันไฟให้มีความเปียกชื้นและสุดท้ายได้
ประสานทางกองทัพภาคที่สามขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์
เพื่อบรรทุกน้ำไปดับไฟบนยอดดอยที่มีไฟลุกลาม
อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแรงและมีไม้
ไผ่ตายขุยซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดี ขณะที่ชาว
บ้านได้ระดมกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพันห้า
ร้อย คนทำแนวกันไฟที่เชื่อมต่อกับหมู่ที่ หก เพื่อไม่
ให้ไฟลุกลามไหม้สวนทุเรียนและบ้านเรือนของชาวบ้าน ส่วน
สวนทุเรียนในอำเภอยืนยันว่าได้รับความเสียหายไม่
ถึงหนึ่งร้อยไร่จากพื้นที่ไฟไหม้ทั้งหมดประมาณ
พันห้าร้อย ไร่ เพราะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าบนดอยส่วน
สวนทุเรียนส่วนมากจะอยู่ด้านล่างตามแนวเชิงเขาและไม่
น่าใช่ฝีมือของชาวบ้านนะครับที่เป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ สอบนะครับเมื่อคืน มันจะมีบางส่วนที่เข้าไฟเข้าเมื่อคืนนะครับเข้าสวนเมื่อคืนเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าในเวลากลางคืนได้

ขณะนี้น่าจะประเมินถ้าได้รับแจ้งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึงร้อยไร่ครับ
น่าจะหลักสิบอยู่นะครับสิบ สิบยี่สิบไร่
แต่กระจายหลายคนนะครับเพราะว่า ชาวสวนเนี่ยจะรักและหวงแหน
ในพื้นที่ที่เขาได้ ปลูกไว้
แล้วก็มีกฎกติกาสำคัญมากในหมู่บ้านนะครับ
ว่าถ้าใครจุดไฟด้วยเหตุใดก็ตาม

เพราะฉะนั้นจึงจึง

หรือไม่ก็ธรรมชาติหรือในส่วนนี้

เพราะว่านับสิบปีที่เขารักษาไว้ครับผมครับ
สำหรับป่าที่เกิดไฟไหม้ในตำบลแม่ภูนะครับ
เป็นป่าต้นน้ำที่สำคัญในพื้นที่

จึงทำให้เป็นสภาพป่ารกทึบ

เดินทางได้เพียงใช้รถจักรยานยนต์
รถโฟลวิวและเดินเท้าเท่านั้น

ก็เป็นหนึ่งปัญหาในการติดต่อสื่อสารครับ

ก็จะเห็นว่าในขณะนี้บนยอดเขานั้นนะครับ

เป็นระยะนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเอง
ก็คือพื้นที่ที่เกิดไฟป่านะครับ

นายอำเภอนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

จะทำการควบคุมไฟป่าในวันนี้นะครับ

ก็จะทำให้การควบคุมไฟป่านั้นทำได้ยาก

วกกับมีลมกันโชกแรง

และขยายวงกว้างขึ้นนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจาก

ในอำเภอก็บอกว่าไม่น่าเป็นฝีมือการ

แล้วก็บอกว่าจะดับไฟให้ได้ก่อนช่วงเย็นวันนี้